คุณผู้ชมคะวันนี้ศาลดีกาได้นัดฟังคำพิพากษานะคะ
คดีที่ประธานกรกตพร้อมพวกปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ในการตรวจสอบกรณีพักไทยรักไทย
ว่าจ้างพรรคเล็กให้ลงสมัครรับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
แต่ปรากฏว่าวันนี้หนึ่งในจำเลย
ไม่เดินทางไปฟังคำพิพากษาของศาลดีกาค่ะ
ซึ่งก็คือนายปริญญานาคชัตรี
ดังนั้นศาลเลยมีคำสั่งให้ออกหมายจับนะคะ
และเลื่อนการฟังคำพิพากษาออกไปเป็นวันที่ สาม มิถุนายนนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภอดีตประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
เดินทางไปฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ
อดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ยื่นฟ้องพลตำรวจเอกวาสนา
นายปริญญานาคชัตรีและนายวีรชัยแนวบุญเนียน
ฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบจากกรณีละเว้นการสอบข้อเท็จจริงเพียงบางส่วน
เกี่ยวกับรายชื่อผู้สมัครเลือกตั้งและไม่ดำเนินคดีกับพรรคไทยรักไทย
ในการจ้างวานผู้สมัครลงแข่งขันการเลือกตั้งและร่วมกับ
เจ้าหน้าที่กกตปลอมทะเบียนผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งระหว่างวันที่
มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สอง
แต่พอถึงเวลาอ่านคำพิพากษาปรากฏว่านายปริญญาจำเลยร่วมไม่เดินทางมาฟังคำพิพากษาค่ะ
อ้างว่าป่วยพร้อมมีใบรับรองแพทย์ยืนยันต่อศาลแต่ศาลเห็นว่าอาการป่วยไม่ถึงขั้น
ที่จะเดินทางมาศาลไม่ได้นะคะและพฤติกรรมของจำเลยมีเจตนาประวิงคดี
จึงมีคำสั่งออกหมายจับนายปริญญาพร้อมสั่งปรับนายประกันเต็มจำนวน
และนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาอีกครั้งในวันที่ สาม มิถุนายนเวลา เก้านาฬิกา
สำหรับคดีนี้เหลือจำเลยเพียงสองคนค่ะคือพลตำรวจเอกวาสนาและนายปริญญา
ส่วนนายวีรชัยได้เสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย